ต่อไปเป็นเรื่องของยูทูปเบอร์
ยูทูปเบอร์สายผีนะคะ
สายผีเนี่ยก็คือเขาพาไปดูผีพิสูจน์ผี
ก่อนหน้านี้เขาขออนุญาตไปแต่คนในพื้นที่ไม่อนุญาต
เขาก็เลยขโมยเข้าไปในพื้นที่
โอ้โหพอชาวบ้านรู้ปั่นป่วนไปหมดเลยค่ะ
แต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ

อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว

แล้ว นับเลยกด สองศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าหก อะ อุ้ย ได้ยินป่ะ แก๊กเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ชัดไหม ชัดไหม ได้ยินชัดมากไหมครับได้ยินไหมครับเมื่อกี้เนี่ย
เสียงข้างบนเนี้ย

เขาจะตระเวนพาไปพิสูจน์ผีตามที่ต่าง

ต่อมาชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองยางตำบลหนองยาง
ออกมาแสดงความไม่พอใจยูทูบเบอร์กลุ่มนี้

ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองยางนี่แหละ

บอกว่าพาไปสำรวจพื้นที่ของโรงเรียนช่วงกลางวัน

ว่าโรงเรียนนี้ไม่ใช่โรงเรียนผีสิง
เคยเป็นโรงเรียนจริงแต่ทิ้งร้างไปสามปีแล้ว
และกำลังจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ที่ผ่านมาไม่มีชาวบ้านคนไหน
ได้เคยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณในโรงเรียนนี้
เพราะโรงเรียนนี้ไม่มีใครตายค่ะ

กลุ่มนี้เขาเคยติดต่อขออนุญาต

เพราะกลัวว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี
แต่พอตกดึกประมาณสี่ทุ่ม

บอกว่ากลุ่มที่มาขอถ่ายทำรายการพิสูจน์ผีในโรงเรียนเนี่ย

แอบเข้าไปตอนดึกตอนสี่ทุ่มค่ะ

เพราะถือว่าเป็นการเข้ามาทำมาหากินในความเชื่อที่ผิด

ขอให้บรรดาพวกที่ชอบไลฟ์สดหรือว่าทำคอนเทนต์
ไม่ว่าใครก็ตามเพจนี้ด้วยเพจอื่นด้วย

ฟังเสียงอดีตคุณครูของโรงเรียนค่ะ
ป้าอยู่ที่นี่มานานนะไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นว่ามีผีมีอะไร
และไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีคนตายหรืออะไรก็
คืออยู่ที่นี่ประจักษ์ชัดแก่ใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ดีอะ
ไม่ดีมาทำอย่างนี้ทำให้โรงเรียนเสียหาย
ทางด้านเพจ แฟรงกี้ผี มีจริง เองป้า อยู่ที่นี่มา นานนะไม่เคยเห็น
เขาได้รับข้อมูลนี้แล้วนะคะ

ในเมื่อผมทำผิดผมก็ต้องยอมรับความผิด
ผมทำเพื่อความบันเทิงให้กับคนดู
แต่ถ้าจะโดนแบบนี้ผมขอโทษนะครับ
ขอโทษไปแล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ทำไปแล้วไงบุกเข้าไปในโรงเรียนแล้ว

ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกว่ากำลังปรึกษากับตำรวจค่ะ
ว่าจะเอาผิดและดำเนินคดีตามกฎหมาย
กับเรื่องนี้ได้หรือไม่ค่ะ